ในการตีทองคำเปลวอุปกรณ์สำคัญคู่กายช่างตีทองที่จะขาดไม่ได้
คือค้อนที่ทำมาจากทองเหลือง ซึ่งมีน้ำหนักไม่น้อยกว่าห้ากิโลกรัม
ช่างจะต้องใช้ในการตีทองคำเปลว ทั้งขั้นตอนของการตีกุบ
และขั้นตอนของการตีฝัก ถุงหนังเป็นถุงที่ใส่ทองคำเปลว
ระหว่างที่มีการตีกุบและตีฝัก และไม้ไผ่ซึ่งนำมาเหลาและเจียนขอบ
เป็นอุปกรณ์สำคัญในขั้นตอนของการตัดทองให้ได้ขนาดสำหรับบรรจุในกระดาษแก้ว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน